แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับสภาพอากาศนั้นยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเราโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางจะอ่อนกำลังลง

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้ จะพบว่าเช้าวันนี้เนี่ยนะครับกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะบางตากว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมา นั่นก็หมายความว่าอัตราการกระจายตัวของฝนในประเทศไทยของเราตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น ก็จะมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดฝนกระจายตัวน้อยกว่าช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับและคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า ปัจจัยที่ทำให้ฝน
ขณะนี้เองครับร่องฝนตัวการที่ทำให้เกิดฝนตกชุกตกหนัก ได้เลื่อนขึ้นไปอยู่เหนือเมืองของเรานะครับไปพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศพม่าสปปลาวรวมไปถึงเวียดนาม จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกหนักส่วนในไทยฝนก็จะมีการกระจายตัวน้อยลงแต่ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนนะครับเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคอยหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
ใต้กำลังปานกลาง ที่วันนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็ยังคงหอบเอาความชื้นมาปะทะตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับจึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนตกลงมากระจายในหลายจุดหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องและบางจุดอาจจะเจอฝนตกหนักตกจุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศ
ทีวีนะครับพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษส่วนใหญ่นั้นยังคงตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเป็นวงใหญ่เลยทีเดียวนะครับเน้นๆบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับส่วนในบริเวณทางตอนล่างยังคงตกจุดเดิมๆก็คือในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนกลางระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ภาคตะวันออกก็แถวๆบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับพื้นที่เหล่านี้ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนสะสมดังนั้นใครที่จะใช้

เกิดฝนนั้นร้อยละหกสิบของพื้นที่เน้นๆในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำโดยถ้าหากเรามาดูกราฟการคำนวณลักษณะการตกของฝนในวันนี้นะครับกราฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านล่างนะขณะนี้นี่คือช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนจะสังเกตว่าช่วงสายๆในวันนี้จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆอึมครึมเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการกระจายตัวของฝนเล็กน้อย
จุดบางพื้นที่ในกรุงเทพมหานครในช่วงเที่ยง แล้วก็จะมีโอกาสกระจายตัวตามจุดต่างๆนะครับไปจนถึงช่วงเย็นพื้นที่เหล่านี้ใครที่จะทำกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยจะเป็นจุดที่มีโอกาสเจอฝนเยอะเป็นพิเศษนะครับนั้นก็วางแผนการใช้ชีวิตด้วยจากเมืองไทยของเรานะครับไปดูกันหน่อยสำหรับพายุที่มีชื่อว่าไลออนร็อกครับเมื่อวานนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องขณะนี้เองถ้าหากเราตรวจสอบทิศทางการเคลื่อนที่ของ
จะสังเกตว่าพายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนที่อยู่ในทะเลค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นบริเวณทางตอนบนของกรุงโตเกียวเมื่อวานนี้อ่อนกำลังลงครับก่อนขึ้นฝั่งและหลังจากนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศรัสเซียนะครับที่บริเวณทางฝั่งตะวันตกอ่าขออภัยนะครับฝั่งตะวันออกของรัส
เซียในช่วงวันพุธเวลาประมาณบ่ายโมงใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวหรือว่าใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบรวมไปถึงติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ